มาดูเรื่องราวของคนรักสุขภาพ

สำหรับนักวิ่งแล้วก็มีการนัดซ้อมกัน

วิ่งมาราทอนในรายการต่าง
เดี๋ยวนี้ชอบนะหลายคนชอบนะ

ได้ไปเจอกันได้ความรักความสามัคคี

ทีนี้มีการจัดการแข่งขันรายการหนึ่ง

เขาจัดเป็นการโฆษณาดิบดีเลยนะคะ

รอจะวิ่งพอใกล้ถึงวันจะวิ่งแล้ว

แต่ทีนี้ประกาศยกเลิกไม่เท่าไหร่นะ
แต่ไม่คืนเงินค่าสมัครให้

แล้วก็แชร์เรื่องราวนี้ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

แชร์เรื่องราวของกลุ่มนักวิ่งมาราทอน

เนินมะปรางซีเนคมาราทอน สองพัน

โดยผู้จัดการแข่งขันก็โฆษณาชวนเชื่อ

มีคนสมัครร่วมโครงการแล้วประมาณ

คือทำแบบมีเหรียญเรียบร้อย

จะได้ใส่จะได้ใส่ให้เหมือนกันเวลาวิ่งเป็นขบวน

ออกมาเรียบร้อยแบบนี้ เหมือนจริงมาก
แล้วก็ค่าสมัครนี้นะคะ สี่ร้อยถึง

บัญชีธนาคารให้กับผู้จัดการแข่งขัน

ในวันแข่งขันก็คือตอนเช้าก่อนที่จะปล่อยตัว

ผู้จัดอ้างว่าผลิตไม่ทัน

กระทั่งก่อนถึงวันแข่งหนึ่งวัน
ผู้เข้าแข่งขันมารวมตัวกันที่สถานที่รองรับ

อย่างแรกเลยก็คือไม่มีชุดแข่งขัน

กระทั่งผู้จัดสุดท้าย
ยกเลิกในวันที่จัดการ

อ้างว่าเกิดความไม่โปร่งใสในการจัดงาน

ผู้เข้าแข่งขันก็ยืนมองซ้ายมองขวา
มองได้แต่มองหน้ากันมองตากันเปรียบ
เตรียมจะออกตัวตั้งแต่ช่วงเช้ามืด

ตอนแรกก็ประกาศไม่มีเสื้อก่อนไม่มีเหรียญก่อน

ไปถึงหนึ่งในผู้เสียหายเล่าให้ฟัง
บอกว่าทราบจากโซเชียลว่ามีการจัดมาราทอน

ตัดสินใจสมัครค่ะโดยผู้จัด
กำหนดวันรับชุดเป็นอย่างดี
และหลังจากนั้นก็เลื่อนเมื่อถึงวันจริงเลย
โดยพบว่าผู้จัดไม่ได้มาเตรียมการจัดงานตามที่โฆษณาไว้
แล้วก็สอบถามกลับไปอ้างว่าเกิดจากข้อผิดพลาด
ทำให้ต้องยกเลิกไปทั้งที่มีผู้เข้าแข่งขันจากทั่วประเทศ
ไปรอที่จุดสตาร์ทแล้วเรียบร้อยเอาฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือเหรียญอะไรพวกเขานี่ไม่มีไม่มีให้แล้วก็เหมือนกับว่า คือเราไปดูในสถานที่จัดงานแล้วไม่ไม่พร้อมเลยสักอย่าง ทั้งจุดสตาร์ทอะไร
ทุกอย่างไม่มีเลยฮะเหมือนกับว่าเขาตั้งใจให้งานนี้
มันเริ่มไม่ได้อยู่แล้วตั้งแต่แรกไม่มีวิ่งฮะ
มีมีคือคือเขาประกาศยกเลิกประมาณสองทุ่มกว่า
ว่ายกเลิกงานนะฮะหมายถึงว่าคุณเวหาที่ว่าเป็นผู้จัดงาน
และในวันรุ่งขึ้นนะคะผู้เข้าแข่งขันที่เหลือ
จึงวิ่งมาราทอนระยะสั้นจัดกันเอง
ไหนก็มาแล้วนะคะก็วิ่งกันเองเลยนะคะ
ก่อนที่ผู้เสียหายจะเดินทางไปลงบันทึกประจำไว้ที่
โดยผู้จัดบอกว่าจะคืนเงินให้กับผู้แข่งขันทุกคน
นัดกันวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อผู้จัดได้นะคะ

พร้อมทั้งฝากเตือนบรรดานักวิ่งมาราทอนทุกคนด้วยค่ะ
ฟังเสียงผู้เสียหายอีกครั้งค่ะ
จากกรณีในเวหาเนี่ยทำให้แบบ

หวังเงินทองเข้ามาในตรงนี้นะฮะ ซึ่งว่า อยากให้ เพื่อนๆนักวิ่งทั้งหลาย
เช็คดูให้ดีว่าความน่าจะเป็นความน่าเชื่อถือของผู้จัดเป็นยังไง
แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งพนักงานสอบสวนสพเนินมะปรางเปิดเผยบอกว่า
ผู้จัดเป็นฝากฝั่งของผู้จัดนะบอกว่าผู้จัดเป็นคนในพื้นที่รู้แล้วว่าเป็นใคร
และผู้จัดเองมาลงบันทึกประจำวันไว้เหมือนกันนะ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ลงบันทึกประจำไว้เกี่ยวกับการแสดงความบริสุทธิ์ใจ ว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด
แต่ว่า สิบห้า ตุลาคม เลยเดือนตุลาคมมาแล้วนะคะ ผ่านมาสองสัปดาห์แล้ว ก็ไม่สามารถติดต่อได้
สำหรับผู้เสียหายทั้งหมดแนะนำนะคะตำรวจแนะนำบอกว่าไปรวมตัวกันแล้วก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
กองบังคับการปราบรามเพราะถือว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากน่าจะเป็นคดีที่น่าสนใจได้
แต่เมื่อกี้ได้อ่านข้อความแว๊บจากทางผู้จัดเอง
เขาก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ใจของเขาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ให้ส่งเลขบัญชีมา
แล้วก็จะโอนกลับภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบ
ก็ต้องรอดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ